ดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่สงสัยว่ารถคันหนึ่งซึ่งมีชายกับหญิงนั่งมาด้วยกัน
น่าจะเป็นรถที่ขนยาเสพติดมา
แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มได้ปรากฏว่าตัวผู้ชายหลบหนีไปได้
ปล่อยทิ้งแฟนสาวให้อยู่ในรถพร้อมกับของกลางที่ตำรวจตรวจพบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตำรวจภูทรหาดใหญ่และตำรวจภูทรภาคเก้า
วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากเอเย่นค้ายา
แล้วก็นัดส่งมอบยาที่บริเวณหน้าแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ย่านถนนรัตนอุทิศเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
ทะเบียนขอไข่รอเรือ ห้าเจ็ดสามหก สงขลาขับมาจอด

จากนั้นคนขับก็ขับรถออกไปในลักษณะต้องสงสัยนะครับ

และพบรถเก่งคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้ริมถนนราชอุทิศ

ก็พบนางสาวอลิตาชัยแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปวสพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งพันสามสิบ เมตร

รวมถึงมีอาวุธปืนขนาด เก้า มม พร้อมกระสุนอยู่ในรถด้วยนะครับ
ส่วนตัวผู้ชายซึ่งเป็นแฟนนุ่มของนางสาวอลิตา
ก็คือนายนัทธวุฒินุ้ยเนียมอายุ ยี่สิบหก ปี
ทิ้งรถแล้วก็หลบหนีเอาตัวรอดไปเพียงคนเดียวนะครับ
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวนางสาวอลิตา
ไปตรวจค้นห้องพักภายในคอนโดมิเนียมหรูกลางเมืองหาดใหญ่
ซึ่งนางสาวอลิตาและก็นายนัทธวุฒิได้พักอาศัยที่นี่มานานกว่า สี่ เดือน
ก็พบอุปกรณ์การเสพยาแล้วก็อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม อีกหนึ่งกระบอก
พร้อมกระสุนเจ้าหน้าที่ก็ต้องยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
ซึ่งในระหว่างตรวจค้นตำรวจได้ให้นางสาวอลิตาเนี่ย
โทรศัพท์หานายนัทธวุฒิไม่สามารถติดต่อได้ครับคุณ
โทรไปแล้วนะที่รักที่รักเนี่ยนะแต่ตอนนี้ที่รักทิ้งซะแล้วนะฮะ

เรื่องต้นตำรวจจะดำเนินคดีกับนางสาวอลิตาในสามข้อหา
ก็คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันควรนะครับ